ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นวินาทีชีวิตนะคะ
มีสามีภรรยาคู่นึงคือสามีเนี่ยขับเรือ
เพื่อไปดูแข่งเรือตอนขาไปไม่ได้เป็นอะไร
ขากลับระหว่างที่กำลังขับเรือค่ะสามีวูบไปเลย
หมดสติไปเลยคือตัวภรรยาต้องมาขับแทน
แล้วก็ประคองพาสามีขึ้นท่า
แต่สุดท้ายเป็นเรื่องเศร้าสามีเสียชีวิตค่ะ

คือภรรยาก็ร้องไห้นะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเวียรพลอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
จุดตรงนี้เนี่ยคือท่าน้ำวัดบ้านระกาศ
ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ภรรยาก็กุมมือสามีเอาไว้นะคะ
ไม่ห่างกันเลยคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวาน

อาสาสมัครมูลนิธิร่มกระตันยูได้รับแจ้งเหตุว่าขอความช่วยเหลือหน่อย
มีผู้ชายหมดสติแล้วก็อยู่บนเรือนำมาขึ้นท่าน้ำวัดบ้านระกาศ
พอกู้ภัยมาถึงนะคะอาการของนายเวียรพลไม่ค่อยจะดีแล้วอะค่ะคุณผู้ชม
ชีพจรอ่อนเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
ภรรยาให้ข้อมูลว่าเธอกับสามีเนี่ยขับเรือออกจากบ้านพัก
ย่านบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เพื่อไปดูการแข่งเรือที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
สามีก็ขับเรือไปตอนขาไปก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ
ดูแข่งเรือเสร็จกำลังจะพากันขับเรือกลับ
ระหว่างทางสามีแน่นหน้าอกวูบหมดสติไปเลย
ภรรยาบอกว่าสามีไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยนะคะ
ก็รีบจอดเรือกลางคลองพยายามจะปลุกเรียกสามีสามีไม่ตื่น
ตอนอยู่บนเรือเหมือนสามียังพอจะยกแขนได้นิดหน่อย

ภรรยาเลยตัดสินใจขับเรือเองพาสามีไปขึ้นท่าน้ำวัดบ้านระกาศ
เพื่อขอความช่วยเหลือแล้วเธอเองก็ถ่ายคลิปวินาทีชีวิต
ที่พยายามจะช่วยชีวิตสามีเอาไว้ด้วยค่ะ
ก็ต้องส่งร่างของผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
การนะคะเพราะยังไม่ทราบสาเหตุ
อยู่ดีก็หมดสติไปเลยทั้งที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร
ล่าสุดญาติติดต่อขอรับร่างของผู้เสียชีวิต